แชร์กันเยอะว่าข้าวผัดเก่าถ้ากินไม่หมดเอามาเวฟแล้วกินต่อเนี่ย
เป็นอันตรายถึงชีวิตเรื่องนี้จริงหรือเปล่ามาฟังกันในเช้านี้ต้องรู้
แต่มาเรื่องแรกเรื่องสภาพฝนฟ้าอากาศกันก่อนเลยครับ
โดยกรมอุตุนิยมวิทยาเตือนว่าช่วงนี้มีบริเวณความกดอากาศสูง
มวลอากาศเย็นระลอกใหม่แผ่ปกคลุมถึงบริเวณประเทศจีนตอนใต้
และเวียดนามตอนบนแล้ว และจะแผ่ปกคลุมไทยตอนบนในวันนี้ครับ
ตุลาคมขณะที่ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้
พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมประเทศไทย ทำให้ประเทศไทยมีฝนฟ้าคะนอง
และลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้ทั้งภาคเหนือภาคใต้ภาคตะวันออก
รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีฝนตกฟ้าคะนองเกิดขึ้น
ร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ภาคกลางมีฝนตกหนักร้อยละหกสิบของพื้นที่
ส่วนอีสานก็ตกหนักร้อยละสี่สิบของพื้นที่ครับดังนั้นออกจากบ้านเช้านี้
อย่าลืมร่มอุปกรณ์กันฝนแล้วก็เผื่อเวลาในการเดินทางด้วยนะครับ
และเรื่องนี้ครับเรื่องที่คนชอบกินข้าวผัดเนี่ยต้องฟังเลย
แพทย์หญิงธิดาการรุจิพัฒนกุลหรือว่าหมอผิง
เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านผิวพันธ์และเวชศาสตร์ชะลอวัยครับ
ติ๊กต๊อกประเด็นว่าทำไมถึงไม่ควรกินข้าวผัดเก่า
อันตรายถึงชีวิตนะเพราะว่าโดยปกติข้าวผัดจะใช้ข้าวเก่าที่กินไม่หมดมาตั้งทิ้งไว้
ซึ่งข้าวที่ตั้งทิ้งไว้เนี่ยแบคทีเรียจะแบ่งตัวได้ดี
ทีนี้เมื่อผัดแล้วกินไม่หมดนำไปแช่ตู้เย็น
แล้วเอามาเวฟกินต่อเนี่ยแล้วอาจจะคิดไปว่า
ความร้อนจากไมโครเวฟจะฆ่าเชื้อได้
มีสารพิษที่ทนความร้อนได้
ดังนั้นถ้ากินเข้าไปจะเกิดอาการอาหารเป็นพิษ
ถึงขั้นเสียชีวิตได้ครับดังนั้นข้าวผัดเก่าถ้ากินไม่หมด
ก็ตัดใจเททิ้งไปจะดีกว่านะครับ
ส่วนเรื่องนี้เกี่ยวกับความหวานครับ
หลังจากสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย
หรือว่าสอนประกาศปรับราคาน้ำตาลทราย
หน้าโรงงานใหม่โดยน้ำตาลทรายขาวจากกิโลกรัม
ละสิบเก้าบาทเป็นยี่สิบสามบาทน้ำตาลทรายขาวบริสุทธิ์
จากกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาทเป็น ยี่สิบสี่ กิโลกรัม
โดยจะมีผลตั้งแต่ ยี่สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมาแล้ว
แต่กรมการค้าภายในก็ขอความร่วมมือไปยัง
ห้างค้าส่งค้าปลีกผู้จำหน่ายน้ำตาลทรายทุกราย
ให้ขายน้ำตาลทรายที่มีอยู่ในสต๊อกในราคาเดิมไปก่อน

และจัดให้มีสินค้าเพียงพอต่อความต้องการ
แล้วก็เติมสินค้าบนเชฟอย่างสม่ำเสมอ
เพื่อให้ผู้บริโภคมั่นใจได้ว่าสินค้ามีเพียงพอของไม่ขาดตลาดครับ